ท่านผู้ชมครับไปดูชีวิตของหญิงสาวคนหนึ่ง
อยู่ที่จังหวัดแพร่นะฮะค่ะต้องบอกว่าโอ้โห
รันทศเหลือเกินโหดร้ายเหลือเกินกับสิ่งที่เธอเจอนะครับ
ดูฮะสภาพร่างกายบาดแผลต่างผู้หญิงคนนี้อายุสามสิบเอ็ดปีนะครับ
มีบาดแผลเต็มไปหมดเพราะว่าถูกสามีวัยยี่สิบเก้าปี
ซ้อมทำร้ายทารุณอย่างหนัก ที่คอเนี่ยโอ้โหเป็นรอยแดงเป็นแผลสดรอยถลอกรอบลำคอ
เพราะถูกโซ่ล่ามสุนัขเนี่ยล่ามคอไว้ สามีทำกับเธอนะครับ
ก่อนที่จะถูกโซ่ล่ามก็ถูกเอาเชือกรัดก่อนด้วยที่ใบหูสองข้างมีบาดแผลจากการถูกทุบตี
จนเลือดออกนะฮะ แล้วก็ที่คางก็มีรอยช้ำแก้มขวามีรอยฉีกยาวสามเซนติเมตร
ดวงตา บวมปูด จนเกือบปิดอะ ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยช้ำบวมเลือดออกหลายจุด
เดี๋ยวฟังเธอเล่าก่อนนะฮะ
น้องแล้วก็บังคับน้องซักผ้าน้องซักผ้าแล้วก็น้องก็หนีออกมาได้ หนีออกมาหาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่พูดกับว่า
มาหาอาอาก็ไปละป้ามาแจ้งความเจ้า
แล้วก็วางแผนชีวิตไว้จะได้หลังจากนี้
พอดีน้องว่าน้องอย่าไปอยู่กับอาสักวันก่อนน้องก็จะหาเงิน
ได้ก็ไปอยู่ตั้งใต้ตั้งล่างเจ้าซอทำงานเนี่ยเจ้า
ลำดับเหตุการณ์แบบนี้นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้น
ที่บ้านในตำบลป่าแดงอำเภอเมืองแพร่ตั้งแต่หนึ่งถึงสามสิงหาคม
นางแดงถูกในดำซ้อมจับมัดมือมัดแขน
เพราะในดำหาว่าเธอมีผู้ชายคนอื่น
หนักที่สุดก็คือคืนวันที่สามสิงหาคม
ดำลงมือเตะต่อยใช้โซ่ล่ามสุนัขล่ามคอเธอเอาไว้
แล้วก็ขังเธอเอาไว้ในบ้านไม่ยอมให้ออกไปไหนค่ะ
ต่อมาในดำให้นางแดงออกไปซักผ้าก็เลยยอมปลดโซ่ที่คอออก
ดำเผลอหลับค่ะนางแดงก็เลยอาศัยจังหวะที่ในดำหลับ
บอกให้ลูกเงียบแอบอุ้มลูกหนึ่งขวบกับสี่ขวบ
หนีออกจากบ้านแล้วก็ไปขออยู่บ้านเพื่อน
ไม่กล้ากลับไปบ้านพ่อแม่เพราะกลัวในดำตามไปเจอ

แล้วเธอก็ไปแจ้งความที่สพพระธาตุช่อแฮนะคะ

ดำสารภาพว่าทำร้ายร่างกายภรรยาจริง
ตรวจพบสารเสพติดในร่างกายอีกต่างหาก
ถูกดำเนินคดีสองข้อหาค่ะในดำคนนี้
ทั้งทำร้ายร่างกายและข้อหาเสพยานะคะ
วันนี้นักข่าวก็ไปที่บ้านไม่เจอใคร
มีรถเข็นเด็กอยู่สองคันก็เลยไปคุยกับเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านบอกว่าสามีพระยาคู่นี้ทะเลาะกันบ่อย
ล่าสุดก็มาเกิดเหตุการณ์ที่หนักขนาดนี้
เพื่อนบ้านบอกว่าไม่คิดว่ามันจะหนักหนาขนาดนี้ค่ะ
หลังเกิดเหตุไม่รู้ว่าภรรยากับเด็กเนี่ยนะ

แต่ว่าล่าสุดตัวนางแดงกับลูกปลอดภัยแล้วนะคะ
คุณผู้ชมอยู่ในความดูแลของบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดแพร่
วันนี้นางจิราพรเพิ่มภูมิยุติธรรมจังหวัดแพร่
นางสาวสิริขวัญสุธิบุตรพนักงานคุ้มครองสวัสดิภาพเด็ก
ก็สอบถามตัวนางแดงนะคะแล้วก็หาทางช่วยเหลือนะคะ
ก็เดี๋ยวจะให้ทางช่วยเหลือหางานให้ทำตามอาชีพที่ถนัด
แล้วก็ตอนนี้ให้สามคนอยู่ที่บ้านพักเด็กและครอบครัวไปก่อนค่ะ